ไทยรัฐทีวีเตรียมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลรุ่นเยาวชนหญิงชิงแชมป์เอเชีย สอง รายการนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน
นี้ครับ นายชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เผยถึงความพร้อมของทีมชุดนี้นะครับ
หลังเก็บตัวมาตั้งแต่เดือนธันวาคม สภาพทีมเป็นที่น่าพอใจมีความเข้าใจในเกมมีมากขึ้นนะครับ เหลือแต่ใส่รายละเอียดกลยุทธ์การเล่น
ส่วนเรื่องที่จะต้องเจอกับทีมชั้นนำอย่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ โค้ชชำนาญเผยว่ายังไม่เห็นฟอร์ม แต่เชื่อว่าจะต้องเจอกับผู้เล่นที่มีรูปร่างสูง
เข้าใจว่าทั้งจีนทั้งญี่ปุ่น ทั้งเกาหลีเองเนี่ยก็น่าจะมีผู้เล่นที่สูงนะแต่เราก็ต้องหายุทธวิธี ตอนนี้เราเตรียมยุทธวิธีในการเล่นกับเขา
วิธีการเล่น ให้ใกล้เคียงกับให้ให้เป็นรูปแบบเดียวกับทีมชุดใหญ่
คือเราเล่นด้วยความเร็วขึ้นนะฮะถึงมันจะไม่ยังไม่สมบูรณ์
แต่ว่าบอกแล้วว่าเป้าหมายเราไม่ได้อยู่ที่ปีนี้เป้าหมายระยะยาว
เป้าหมายใหญ่คือในระยะยาว
ซึ่งแข่งที่เวียดนามนะครับ สิบถึงสิบเจ็ด มิถุนายน